คุณผู้ชมครับมาดูกรณีที่โลกออนไลน
เขากำลังพูดถึงคลิปเหตุการณ์ของ
พนักงานป้องกันและบรรเทาสารภัยชำนาญการ

เขาก็มีสองมุมมองนะ
คือหนึ่งโอ้โหทำไมเจ้าหน้าที่เก่งจังเลย
ทำไมสามารถจับกลุ่มจับกลุ่มไม่ต้องจับกลุ่มจับมือจับงูเห่ามือเปล่าได้นะครับ

กับสองอันตรายเกินไป
คือปกติแล้วเนี่ยเวลามีเหตุต้องจับงูแบบนี้

แต่ลักษณะอันนี้ดูเหมือนนี่จับเหรอคะ
เหมือนในโลกโซเชียลเขาบอกว่า
ทำไมถึงยังหยอกล้อหยอกเอิญกันอยู่
เหมือนคนเหมือนคนเลี้ยงงูโชว์เลยนะ
ใช่หรือว่าเป็นการโชว์งูกันแน่

เขาก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ไปในสองแง่สองมุมนะครับ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีได้สอบถามเรื่องดังกล่าว

เปิดเผยว่าวิธีการจับงูมีสองแบบ
คือใช้ตะขอเหล็กเกี่ยวตัวงูและนำใส่กระสอบหรือถัง
และการใช้มือเปล่าจับงูก็สามารถทำได้
แต่วิธีการจับด้วยมือเปล่าจะต้องเรียนรู้ธรรมชาติของงูแต่ละชนิด
ว่ามีพฤติกรรมดุร้ายอย่างไร
โดยคนจับต้องผ่านการฝึกฝนมาอย่างชำนาญการ
ส่วนสาเหตุที่บางครั้งต้องจับงูด้วยมือเปล่านั้น
เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจครับ

ต้องบอกว่ามันเป็นความคิดส่วนตัวนะครับ
ที่ใช้เป็นในการปฏิบัติในเรื่องของ ทำให้เราชำนาญ

ถ้าเราสามารถเรียนรู้และซึมซับในพฤติกรรมได้
มันทำให้เรารู้สึกมั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่

เพราะว่าการเรียนรู้พวกนี้มันต้องใช้เวลานานพอสมควรเลยครับนะครับ
ที่จะเข้าถึงงูแต่ละชนิด
พี่พินโยเขาก็แนะนำว่าวิธีการจับงูด้วยมือเปล่า

โดยหากพบงูเข้าไปอยู่ภายในบ้าน
ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ชำนาญการเข้าไปจับนะครับ
แล้วก็ควรมีสติอย่าเคลื่อนไหวเร็ว

เขาจะรู้สภาพแวดล้อมรอบข้างเขาด้วย

เคลื่อนไหวอะไรยังไงเนี่ยที่มันแลบลิ้นบ่อยเนี่ย
เพราะมันจะได้ตรวจสอบว่ามีอะไรอยู่ด้านรอบนอกบ้าง

เมื่อเขาจับสัมผัสได้นะครับ

ผู้ที่อยู่โดยใกล้ก็อาจจะถูกอันตรายนะครับ

คือเราขยายไปลุกล้ำพื้นที่บ้าน

ก็เป็นพื้นที่ป่าพื้นที่เลนบ้าง
แต่ปรากฏว่าตอนนี้กลายเป็นบ้านเรือน

มีการเตือนว่าเจ้าของบ้านควรดูแลบ้านเรือนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อไม่ให้กลายเป็นแหล่งอาศัยของงูและสัตว์มีพิษนะครับ

เรามาดูหลักด้วยเหตุผลดีกว่าว่างูเข้าบ้านเพราะอะไรเข้าบ้านเพราะอะไรฮะส่วนใหญ่ที่เราไปจับเราจะรู้หน้างานบางทีบ้านค่อนข้างที่จะไม่เป็นระเบียบค่อนข้างที่จะรกนะครับมันก็เลยทำให้หนูเนี่ยเข้าไปอาศัยหากินนะครับแล้วก็อยู่ออกลูกออกหลานงูก็ตามครับตามเหยื่อทางธรรมชาติเข้าไปแล้วบางบ้านเลี้ยงสัตว์ที่เป็นห่วงโซ่อาหาร
ทางธรรมชาติ เช่น แมวหนูนกนะครับเป็ดไก่พวกนี้ครับซึ่งอย่างเงี้ยยังไงงูมันก็เชิญชวนให้งูเข้าบ้านอยู่แล้ว นะครับโดยเจ้าพนักงานสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยบางเขนท่านนี้นะฮะจ่าสิบตรีพินโยเนี่ยนะครับก็พาทีมข่าวไปดูงูชนิดต่างๆที่จับมาได้แล้วก็ถูกมากักขังพักไว้ก็มีทั้งงูเหลือมงูหลามรวมกันกว่าห้าสิบตัวนะครับ แล้วก็มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ถูกขังใส่กรงเหล็กไว้ขณะ ที่งูเห่า ค่ะ อืม

พมหานครได้กว่าหลายร้อยตัวด้วย อย่างที่บอกอะเนาะเราที่เห็นสัตว์มาอยู่ในพื้นที่คนจริงๆ คือเราเนี่ยขยายพื้นที่อยู่อาศัยไปกินบ้านเขา
จ่าสิบตรีพินโยบอกนะฮะว่า
ความชำนาญในการจับงูของเขาเกิดจากการเข้าอบรม
สถานสวภาแล้วก็การสั่งสมประสบการณ์อย่างยาวนาน
อันนี้สำคัญมากคือหลายคนน่าจะวิภาควิจารณ์เพราะกลัวว่า
คนเห็นคลิปในโลกโซเชียลแล้วจะไปทำตามไง
บางคนอาจจะมองว่าเจ๋งอะ
จับงูมือเปล่าได้แล้วไปทำตามเด็กวัยคึกขนองแบบนี้
ก็ต้องย้ำอีกครั้งว่าถ้าไม่เชี่ยวชาญไม่มีความรู้จริง

จ่าสิบตรีพินโยเขาบอกอีกแบบอีกอย่างหนึ่งก็คือบอกว่า
เขาไม่ค่อยจะใช้อุปกรณ์เท่าไหร่นักส่วนใหญ่จะใช้มือ
เพราะว่ากลัวว่าอุปกรณ์เหล่านี้เดี๋ยวงูจะคิดว่าเอาไปทำร้ายเขา
ตอนนี้จ่าสิบตรีพิญโยเขาเป็นครูแล้วนะ
ครูสอนพนักงานดับเพลิงรุ่นน้องให้เป็นผู้ให้เป็นผู้จับงู
แต่ก็ดีนะเพราะว่าคือสัตว์มันก็เจ็บแหละ
แล้วมันก็ไม่ทำอะไรผิดมันอาจจะให้อยู่ผิดที่ผิดทาง ครับ